เมนูนี้หลายคนชื่นชอบกันมากแล้วก็หาทานได้ยากด้วย
นั่นก็คือเมนูซุปวัวนั่นเอง
มีซุปหางวัวซุปเครื่องในวัวอะไรมากมายเลยรวมไปถึง
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของร้านนี้อยู่ที่จังหวัดไหนไปปักหมุดกันเลย

คุณยุธยาตุ้มตุ้ยใช่ไหม

ไม่มีชื่อซอยแต่ว่าชาวบ้านมักจะเรียกว่า

เก่าแก่ที่สุดในยะลาตามไปเลยครับ
แถวนี้มีร้านซุปหลายร้านจริงๆนะครับ

แต่ว่านี่คือร้านเก่าแก่ที่สุดนะครับ
เป็นซุปเนื้อของดีเมืองยะลานั่นเองครับ
เมนูเด่นนี่จะเป็นซุปเครื่องในงัวนะ
แล้วก็ซุปเนื้อ แล้วก็ซุปเอ็น
ดั้งเดิมมาจากสมัยรุ่นพ่อเลย
อันนี้เป็นสูตรสูตรเฉพาะของเขามาตั้งแต่
ตั้งแต่สมัยรุ่นรุ่นคุณตาเขาเป็นคน กำหนดมา
ถือเป็นร้านซุปเครื่องในวัวที่เก่าแก่กว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับ
ลูกค้าแน่นร้านแสดงว่ายังคงความอร่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้

ลูกค้าจึงเรียกกันติดปากว่าร้านซุปมัสยิดกาโบครับ
ได้กินซุปเนื้อร้อนพร้อมกับข้าวสวยและไข่เจียว
เข้ากันสุดๆ ต้องยกนิ้วการันตีได้เลยนะครับ
และที่ร้านแห่งนี้ยังมีเมนูเด็ดพิเศษ
นั่นก็คือยำซุปเนื้อแห้ง บอกเลยว่าเด็ดจริง ๆ ครับ
เนื้อเครื่องในเนื้อเปื่อยเนื้อติดเอ็น
เปรี้ยวหวานมันเค็มลงตัวสุดๆครับ
เปิดร้านตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงประมาณห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียว

ที่ยาลาก็มีร้านอาหารทะเลรสเด็ดเช่นเดียวกัน
ใครมาที่นี่ก็ต้องแนะนำเลยนะครับ
แม้ว่าจังหวัดยะลาจะไม่อยู่ติดกับทะเล
แต่ก็ไม่ไกลจากปัตตานีมากนัก
อาหารทะเลที่นี่จึงสดและสะอาด
โดยเฉพาะร้านทารายังมีเมนูเด็ดหลายอย่าง
ถูกใจชาวยะลาและก็นักท่องเที่ยวมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
เมื่อก่อนนี้เขาจะขายข้าวต้มก่อนนะขายข้าวต้มกลางคืน
ตอนหลังก็มีคนมาขายของ
ที่ร้านมาเช่าขายขายหอยแคงขายปลาหมึกพวกนี้
ตอนหลังเขาเลิกไปเราก็มาขายต่อ
ขายต่อขายหอยตอนแรกก็ขายหอยอย่างเดียว
แล้วก็เพิ่มปลาหมึก เพิ่มทีละอย่างทีละอย่าง
ก็รับของมาจากปัตตานีค่ะของปัตตานีจะอร่อย
โดยเฉพาะปลาเผาที่ไม่เหมือนใคร

หมักด้วยเครื่องสีเขียวๆแบบนี้ครับ

เขียวก็จะเป็นเป็นผักชีผักชีปั่นแล้วก็ปรุงรส
ที่สำคัญสุดๆเลยนะครับสำหรับร้านอาหารทะเล
ก็คือน้ำจิ้มที่มีสูตรเด็ดเฉพาะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนจะตำกับมือ

สังเกตว่าจะแยกพริกกับกระเทียมปั่นแบบไม่ละเอียด
และใช้น้ำมะนาวแท้ๆรสแซ่บเลยล่ะครับ

สดแล้วก็ใส่กระเทียมแบบถึงเครื่องอะค่ะมีพริกกระเทียม
มะนาว ถ้าเกิดใครแวะมาเที่ยวที่อำเภออื่นเช่น
เบตง ทานโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เย็นก็แวะเข้ามาที่ตัวเมือง

ซึ่งเป็นผักที่มี เฉพาะอำเภอ เบตงจังหวัดยะลาเท่านั้น Pretty good.
วัตถุดิบแต่ละอย่างสดสะอาดอร่อย
ยิ่งมีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บด้วยแล้ว